เอาละค่ะมาต่อกันที่เรื่องของการใช้ชีวิตกันบ้างนะคะ
ปกติแล้วนักเรียนที่ไปโรงเรียนก็หวังที่จะได้เรื่องของวิชาการ
บางคนก็ไปเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าเรื่องของการใช้ชีวิตการมีอาชีพก็เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะพาไปดูความคิดของคุณครูท่านหนึ่ง
ในโรงเรียนที่จังหวัดนครราชศรีมามีหลักสูตรพิเศษครับ
ให้นักเรียนทำนาแล้วก็ปลูกข้าวทานเอง
และบอกว่าไม่ให้ลืมว่าตนเองเป็นลูกชาวนาน
ดีจังอันนี้เรียนรู้ชีวิตเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะภาพนี้เป็นภาพที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
ของโรงเรียนบ้านทานปราศาสตร์เพชรวิทยาในอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะช่วยกันหว่านพันธุ์เมล็ดข้าวหอมมะลิ

เนื้อที่ก็ไม่น้อยไม่มากนะคะสี่ไร่เท่านั้น
บอกว่าโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กนักเรียนรู้จักวิธีทำนาปลูกข้าว
และผลผลิตที่ได้มาจะเก็บไว้ให้นักเรียนได้กินกันทั้งโรงเรียน
ซึ่งมีอยู่กว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนถือว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ส่วนมากเด็กก็เป็นลูกหลานชาวนากันทั้งหมดนะคะ
ไปฟังเสียงคุณครูกันหน่อยค่ะ
จริงทางโรงเรียนเขามีนโยบายของของท้องที่อยู่แล้ว
เรื่องของการปลูกฝังให้เด็ก รักท้องที่รักพื้นที่
อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่เด็กจะจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวในช่วงวัยวัยเด็กด้วย
เขาก็อยากให้เขาเรียนรู้ว่าวิถีชีวิตหนึ่งอย่างน้อยเขาก็เป็นลูกชาวนา

เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต

อาจจะกำลังโตและอาจจะเหอะสิ่งที่อยู่ในเมือง
ก็นี่อย่าลืมว่าเราเป็นชาวนา

อืมใช่ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ
ด้านนายกวิทพิทักษ์นอกค่ะเป็นนักเรียนชั้นม หก บอกว่าดีใจ
ที่ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีทำนาปลูกข้าวเนื่องจากเป็นอาชีพที่เลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ
และจะนำความรู้ที่ได้หลังจากจบการศึกษานำไปพัฒนาให้การเกษตรไทยมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ครับ